มาต่อกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ พาคุณผู้ชมไปชมคลิปเหตุการณ์
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกลางกรุงมอสโคในประเทศรัสเซียค่ะ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถประจำตำแหน่งของนายวาลาดิเมียปูติน
ประธานาธิบดีของรัสเซียหลังจากที่มีรถยนต์คันหนึ่งขับมาประสานงาน
จนทำให้คนขับรถของประธานาธิบดีเสียชีวิตค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้บนถนนนะคะ

ก่อนที่จะเสียหลักไปชนประสานงากับเมอร์ซีเดสเบนซ์อีกคันหนึ่ง
ส่งผลให้คนขับรถประจำตำแหน่งซึ่งเป็นคนสนิทของผู้นำรัสเซีย
และมีประสบการณ์ขับรถประจำตำแหน่งมานานกว่า สี่สิบ ปี
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ส่วนคนขับรถคู่กรณีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
ซึ่งรายงานข่าวระบุว่าประธานาธิบดีปูตินไม่ได้อยู่ในรถยนต์คันดังกล่าวขณะที่เกิดเหตุนะคะ
ซึ่งรถยนต์คันนี้จดทะเบียนในนามของสภาสหพันธรัฐแห่งรัสเซียค่ะ